เมื่อวานนี้ใครติดตามอยู่นะครับ

มันมาเรื่อยเลยตั้งแต่เรื่องของการ
เอาร่างของคุณแตงโม

เอาออกมาเทียบเคียงกับใบพัด

เพราะว่าเขายอมรับกันว่าคลิปจริงว่าไงปุ้ย

จริงนั่นเกิดขึ้นที่นิติเวศ
แชทเนี่ยก็มีการระบุชื่อกันชัดเจนด้วย

แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาก็คือ

ตอนนั้นที่มีการไปขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน

พิจารณาว่าตำรวจทำเหมาะสมหรือเปล่า
ไม่เห็นตรวจอะไรคนบนเรือเลย คนไม่ยอมให้ตรวจด้วย
ทนายรณรงค์ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับปรากฏว่าผลมันออกมา
มีคนคนหนึ่งฮะล่าสุดก็คือรู้แล้วล่ะว่าคุณปอ
ค่ะ ใช้อัลปราโซแลม ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเขาเครียดอะก็ เลยให้ลูกน้องเนี่ยไปหายาคลายเครียดมาได้อัลปราโซแลม ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมมากิน นะครับ ครับ อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ตำรวจบอกว่ามันก็อยู่ในสำนวนแล้ว
เอาเรื่องนี้มันเป็นไปเป็นมายังไง พันตำรวจตรีขออภัยครับ
พันตำรวจโทกีรบ กิติธีรานนท์ท่านเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ท่านเปิดเผยบอกว่าสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เข้าชี้แจงผลการตรวจสารเสพติดในร่างกายคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทห้าคน
โดยการเก็บตัวอย่างปัสสาวะสามคนเก็บทั้งปัสสาวะและเลือดหนึ่งคน
ส่วนอีกหนึ่งคนไม่ยินยอมให้เก็บตัวอย่างทั้งเลือดและปัสสาวะ
ซึ่งหนึ่งในสี่ที่เก็บตัวอย่างนะครับตรวจพบสารกลุ่ม
คือการเข้าชี้แจงนะครับยังเหลือในส่วนของกองประชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ขอเลื่อนเวลาออกไปหนึ่งเดือนโดยครบกำหนด
ปลายเดือนนี้นะฮะปลายเดือนพฤษภาคมนี้
ซึ่งสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะตรวจสอบว่า
เจ้าหน้าที่ชุดทำคดีใช้ดุลยพินิษฐ์ด้านใดในการพิจารณาว่า
ควรตรวจพิสูจน์หรือเลือกตรวจพิสูจน์อย่างไร
เอออันนี้ทำไมมีคนไม่ยอมได้

หากพบว่ามีการละเลยอาจพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็ว
ขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างเท่าเทียมกัน
โดยยึดถือพญาหลักฐานและกฎหมายเป็นสำคัญครับ
คุณผู้ชมลองแสดงความเห็นมาหน่อยว่า
ประโยคที่บอกว่าขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ย ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดตั้งแต่มีคดีมา
มันถือว่าทุกฝ่ายได้รับความเป็นธรรมไหม

โดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรมชั้นต้นเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่นะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ชัดเลยบอกว่าตรวจพบว่าหนึ่งในทั้งหมด
แก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยที่ยอมให้ตรวจสารเสพติดเนี่ยนะคะ
มีการใช้ยาเสียสาวเราก็หากันเราก็ควานหากัน

ที่สุดแล้วเจ้าตัวออกมายอมรับนะคะ

ก็คือคุณปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
เป็นเจ้าของเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
เขาบอกว่าเขาไปตรวจแล้วก็ผลตรวจออกมา
พบว่าเจอยาตัวนี้เฮ้ยผมไม่ได้กินเพื่อต้องการทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายนะ

ทีนี้ไอ้ยาตัวนี้อย่างที่ทราบกันนะคะว่าต้องเป็นแพทย์จ่ายใช่ไหม
ถามต่อคุณปอปกติแล้วใช้ยาตัวนี้หรือเปล่า
คุณปอบอกไม่เคยใช้ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ใช้แล้วใช้ครั้งเดียวหลังจากที่เกิดเหตุ
แต่ก่อนที่จะไปให้ตำรวจเอาตัวไปตรวจร่างกาย
ก็เลยเจอสารตัวนี้ยาตัวนี้ทีนี้ถามต่อ

คุณปอบอกว่าคืออย่างนี้ลูกน้องผมเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่
เขาจะไปฉีดสเต็มเซลล์แต่ต้องกินยาคลายเครียดตัวนี้แหละ
ซึ่งปรากฏว่าหมอจ่ายยาตัวนี้มาให้ลูกน้อง
แต่ลูกน้องไม่ได้กินวันนั้นก็เลยเอายาตัวนี้มาให้คุณปอ
แล้วคุณปอก็กินไปเม็ดเดียวครั้งเดียว
แล้วก็ไปตรวจร่างกายพอตรวจปุ๊บมันก็เจอ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินยาตัวนี้อีกเลยนะคะ
คุณผู้ชมคุณปอชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
มาดูในทางการแพทย์หน่อยทางการแพทย์ระบุบอกว่า
ยาตัวนี้ ยาอัลปราโซแลมหรือยาทางการค้า
เป็นยารักษาอาการวิตกกังวลอาการแพนิค
ก็คืออาการตื่นเต้นตระหนกนะคะ

เป็นยาที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
บางครั้งใช้ปัญญานอนหลับในกรณีที่จำเป็น

เป็นยาอันตรายหากกินร่วมกับยาอื่น
หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอลและสารเสพติดอื่น
ยาตัวนี้ไม่มีฤทธิ์กระตุ้นอารมณ์ทางเพศนะคะ

นี่แหละครับอย่างที่หมออ้ำอิราวัตรบอกไว้

ฉะนั้นเขาแนะนำนะอย่าไปเรียกยาเสียสาว
คือไอ้ยานี้คุณผู้ชม

ในก่อนหน้านี้หลายคดี
สื่อก็เลยเรียกกันว่ายาเสียสาว นี่แหละค่ะ

มีลักษณะง่วงหลับซึมเบลอ

ทรงจำระยะสั้นที่มันเลือนหายไปเพื่อก่อเหตุอาทยากรรมไม่ว่าจะเป็นประสงค์ต่อทรัพย์
หรือประสงค์ต่อร่างกายกับเหยื่อนะคะ

คือหากว่าไม่พบสาร

ในร่างกายโอกาสจะก่ออาชญากรรมหรือก่อการมอมยาคุณแตงโมเนี่ยอาจจะน้อยลงเพราะการตรวจไปพบในตัวผู้ต้องหาก็คือคุณปอมีการใช้ยาตัวนี้
เมื่อวานเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งพูดประเด็นนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าสื่อสังคมตื่นเต้นอะไรกันประเด็นนี้ไม่เห็นตื่นเต้นเลยมันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วนะคะที่สำคัญเนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยไอ้สารตัวเนี่ยยาตัวเนี่ยมันไม่ได้พบกับคุณแตงโมถ้าพบกับคุณแตงโมเป็นเรื่องหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไป
แต่ที่ผมติดและสังคมติดคือคลิปบาดแผลของคุณแตงโมนะฮะที่เอามาเปรียบเทียบกับใบพัดเรือน่ะที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยนำมาเปิดเผยนะครับพันธุ์ตำรวจตรีสุพิชัยริมศรีววงนะครับผู้ประคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่ทีมแพทย์
เป็นของกลางครับเป็นของกลางนะครับที่ทางนิติเวศกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะ
จะสามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็มาใช้สถานที่ไหนล่ะที่
เขาบอกว่าโอ้เอาออกมาข้างนอกอย่างนั้นอย่างนี้คุณหมอชี้แจง
บอกว่านะครับใช้สถานที่คือหนึ่งในสามของห้องผ่าตัดที่อยู่
สถาบันนิติเวศนั่นแหละห้องนี้เป็นห้องสำรองไว้สำหรับฉีด
ยาซึ่งบุคคลภายนอกเข้าไม่ได้การดำเนินการทำในวันและ
เวลาราชการนะครับส่วนคลิปที่นำมาเผยแพร่เป็นข้อมูลที่นำ
ประกอบสำนวนคดียืนยันว่าไม่ได้หลุดจากนิติเวศนะ ไม่
หลุดจากนิติเวศเพราะข้อมูลนี้ส่งต่อให้เฉพาะบุคคลที่
การรับผิดชอบสำนวนคดีเท่านั้นนะครับที่จะส่งให้ส่วน
จะเข้าข่ายความผิดอะไรหรือไม่นั้นต้องดูที่เจตนาครับ ค่ะถ้า
ฟังคำชี้แจงจากผู้การนิติเวศแบบนี้แล้วก็เหมือนลักษณะ
คือถ้าภาษากฎหมายเนี่ยภาคเศษคือยอมรับว่าไอ้คลิปนี้เป็น
ศพของคุณแตงโมจริงแต่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ขโมยศพอย่างที่
คุณอัจฉริยะกล่าวหานะคะประเด็นเรื่องของยาเสียสาวคุณอัจฉริยะบอก
ว่าผมไม่ได้ติดใจหรอกผมติดใจประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเรื่อง
ของบาดแผลเพราะไอ้บาดแผลที่ผมเน้นเนี่ยมันจะเป็นการชี้
ชัดว่าหนึ่งแซนให้การเท็จสองมันเป็นเหตุมันเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม ไม่ ครับ
ใช่เรื่องของอุบัติเหตุหรือการประมาทของใครนะคะครับ